คำนี้จะไม่อยู่ในสารระบบความรู้ของผมเลยฮะ

แล้วรอบนี้เนี่ยเจอผีปอบเข้าสิงสิงสิงสิงรัวสิงฮะที่มหาสารคามครับ
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับไป
ตารางคุณนะ สาธุข่อยอยู่ไส ขามันเอาไล่ขามัน มันจะใส่ขามันไล่องค์พระมาทำอาราธนา
น้อยอาราธนาข้ามันออก
เอาไม่ออกจะเซลได้ไม่ออกจะเซล อะ

ขึ้นมานั่งของเก่า อ่าม้วนขึ้นมานั่งของ

ท่านนิมนต์พอไปเทศมาเจ้าเด้อ
อาจจะงงกับเหตุการณ์นี้คือ
เชิญคนที่ผีปอบเข้าเนี่ยมาทำพิธีที่วัดฮะ
จากนั้นมาแทนที่ผีปอบจะอยู่กับคนที่ผีเข้า
ไปมามันรัวเข้าหลายคน

หนีก่อนเลยฮะเพราะกลัวว่าผีปอบมันจะมาเข้าคนอื่นด้วย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดเวรุวันบ้าน
ห้องไผ่ตำบลกำเพียอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม

แล้วอาการมันเหมือนโดนควักไส้ควักพุง

นี่มาจากอาการเม็ดผีปอบ

เหมือนกับว่าไอ้เม็ดเนี่ยมันมีคนทำไว้

เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนอยู่เนี่ยมันจะโดนผีเข้าด้วย
หลวงพ่อก็เลยทำพิธีจับผีไปครับ
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านเขาก็ยืนยันว่าเชื่อเรื่องผีปอบจริง
ส่วนพระครูวินัยทรคทาวุฒิเจ้าวาดวัดเวรุวัน

เรื่องของผีปอบและเรื่องของเม็ดผีปอบ
แต่ปอบเนี่ยมันเยอะเหลือเกินจับยังไงก็จับไม่หมด
พอจับไม่หมดเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวค่อยมาจัดพิธีกันใหม่
ไปไปมาพอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปเนี่ย
หมอปลาเลยบอกเฮ้ยบ้าไม่มีหรอก
ผีปอบอะไรเนี่ยเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเพอร์เจอร์
เพราะฉะนั้นหมอปลาบอกหมอปลาไปจัดเลยไงจัดการเลยไหม
ไม่ต้องจัดการหรอกเรื่องแบบนี้ให้ประสุทธิ์มาดู
ไอ้วัวที่ตายตั้งแต่ต้นเรื่องนะมันตายเพราะโรค
ส่วนอาการของคุณยายไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับผีปอบใดทั้งสิ้นเลยนะครับ
หมอปลาก็ว่าอย่างนี้แต่ใครจะเชื่อก็เป็นเรื่องความเชื่อ
ส่วนบุคคลเช่นเดียวกันแต่หมอปลายืนกรานว่าเรื่องนี้เพ้อ
เจอฟังหมอปลา ไปเล่าเรื่องเนี้ยความจริงวัวตายเนี่ยสิ่งที่สำคัญสุดอะเมื่อคุณสงสัยเรื่องวัวตายมีน้ำลายฟูมปากมาเลือด
ปากต้องไปแจ้งปศุสัตว์ให้ปศุสัตว์เนี่ยเอาซากวัวเนี่ยไปดูว่ามันตายเพราะอะไรแต่คุณดันไปเล่าเรื่องนี้ให้พระฟังและก็ไปเจอ ของบางอย่างซึ่งพระอ้างว่าเป็นเม็ดปอบซึ่งผมมองว่า มันเพ้อเจ้อ
และมีการพูดอีกว่าจะมีการเอาวัวธนัวไปสู้ไล่กับปอบ
ผมก็มองว่ายิ่งเมามัวประชาชนใหญ่โต
จากเรื่องวัวตายเป็นเรื่องเล็กแต่ตอนนี้กำลังจะทำให้หมู่บ้านคุณเนี่ย
หวาดหวั่นฝันภาวะเพราะเดี๋ยวอะไรอะ
ต้องมีพิธีกรรมทำบุญนู่นทำบุญนี่

ชาวบ้านไม่ใช่พระรูปนั้น
แต่ดูเนื้อหาข่าวก็รู้แล้วว่า

ไม่ใช่มากินวัวหรอก
แต่ตอนนี้ปอบกำลังหลอกกินเงินชาวบ้าน
คิดว่าเรื่องนี้มันเรื่องอุปโลกขึ้นมาหมอปลาว่านะครับ
ค่ะก็แปลกนะ ใช่ฮะ

ไม่เคยได้ยินเหมือนกันหมอปลาไม่เชื่อใช่ไหมคะ